คุณผู้ชมคะหนึ่งในคนที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่อย
ถูกทีก็เยอะหลายใบนะคะ

จริงค่ะแล้วถูกเยอะด้วยแบบหลายใบอะนะ
คุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้นะคะ
งวดนี้คนก็ถามว่าแล้วเธอจะถูกอีกไหม

ทำไมเธอไม่เอามาโชว์สักก่อนที่จะออกรางวัลคนจะได้ซื้อตามจะได้ถูกบ้างอะไรแบบ
อืมนี่ค่ะเธอก็มีการสดผ่านเฟซบุ๊คของเธอนะคะ
ดีใจค่ะว่าเธอถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ไปดูกันหน่อยเธอถูกรางวัลอะไรบ้าง
เย้
พี่ดาน้องอีถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัว
สลากกินแบ่งรัฐบาลไม่จบเลย

หันก็หันก็ นี่เห็นก็เห็น
ไม่ใช่ไทยดีใจดีที่สุดในโลกเลยเนอะ เห็น จริงหันก็

บอกว่าขอแม่ย่าแสดงปาฏิหาริย์คือกรรม

ตอนนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลยังบ่จบนะ
ยังมาจบนะน้องไลฟ์สดแล้วเนอะ ดีใจอะ

ไทยรัฐหน่อย นักข่าวไทยรัฐอะตะเกียงเขามาตอนที่อิมสวดมนต์อยู่
อาเป็ด นี่ถูกเยอะแยะเลยอาเป็ดอาเป็ดโทรหาไทยรัฐหน่อย
ให้ไทยรัฐมาเป็นสักขีพยาน บ่ายสามโมงห้าสิบเนอะ
น้องอิมไลฟ์สดแล้วนะ น้องอิมถูกลอตเตอรี่นะ
กี่ใบแปดใบเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวคือดูกันกำเดียวแป๊บเดียวเนอะนี่
นี่ นี่เจ้า นี่เจ้า นี่ห้าใบเนาะอาเป็ดช่วยอิมถือหน่อย นี่
ถือถือกล้องถือกล้องเดี๋ยวนี้ก็ได้คลี่ นี่เจ้า เพราะว่าก็ได้ให้เพื่อนๆเห็นว่า
สลากกินแบ่งรัฐบาลยังไม่จบสองสองอันนี้สี่สองอันนี้สี่เขาจะได้รู้เออ
ว่าน้องถูกจริงอย่างงี้ ไปซื้อไม่ทันนะเจ้า ไปไล่ซื้อมาทันนะเจ้า
สลากกินแบ่งรัฐบาลยังบ่จบนะเจ้า โอ้เฟี้ยวฟ้าวถูกแหมแล้วเจ้า
ก็บอกแล้วว่าอิมถูกจริงๆไม่ได้พูดเล่นบอกแล้วว่า
เฟี้ยวฟ้าถูกจริงๆอะถ้าสมมติว่าให้คนไปได้ซื้อ
คงขี่มอเตอร์ไซค์กันหูดับตับไหม้กันพอดีเลยนะจ๊ะ
เพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลยังประกาศไม่จบนะจ๊ะ ทีนี้เชื่อหรือยัง
นี่นะคะเธอบอกว่าเธอถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลงวดนี้
ก็เช่นเคยมาจากบารมีของพ่อปู่และแม่ย่าพญานาค

เธอมีความบริสุทธิ์ใจในแรงศรัทธาของเธอ
ส่วนคนที่คิดไม่ดีเธอก็บอกว่าอยากจะให้คิดใหม่
เธอก็เลยยืนยันว่านี่ไงเธอก็ถูกอีกแล้ว

บอกว่าเป็นการนี่ไงออกมาโพสต์ให้เห็น
สลากกินแบ่งรัฐบาลยังประกาศไม่จบคือรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยยังประกาศไม่จบ
แต่พอเธอถูกเลขท้ายสามตัวเธอออกมาโพสต์ปุ๊บเลย

ว่าเธอถูกนะฮะถ้าฟังจากที่ในคลิป
นี่ไงบอกสิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีใช่ไหมฮะ
ช่วงนั้นไทยรัฐทีวีก็ยังถ่ายทอดสดอยู่
รางวัลที่หนึ่งยังไม่ได้ประกาศออกมา
แต่เธอก็โพสต์ก่อนว่านี่ไงเห็นไหม
ถูกนะเลขท้ายสามตัวเนี่ยนะฮะ

มีสามใบกับห้าใบอย่างละเลขนะครับ

จะได้ดูว่าเออใช่ไหม

กับช่วงการออกรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ

วันนี้หลายคนที่จับตาเนี่ยว่าเธอซื้อเลขอะไรบ้างนะครับ

ทางเพจของตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะฮะ
ช่วงที่เธอเริ่มโพสต์เริ่มไลฟ์นะครับ เกี่ยวกัน
การดูนาฬิกาแล้วก็ขานเวลาไปด้วยนะฮะ
เจ๊ตอนนี้กี่โมงบ่ายสามโมงสี่สิบนะ บ่ายสามโมงสี่สิบ
เพื่อนๆจ๋าเฟี้ยวฟ้าวถูกรางวัล เดี๋ยวก่อนนะ ฮัลโหล
คือสี่สิบนี่คือเธอเริ่มโพสต์ เริ่มโพสต์ค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นช่วงกลางๆหน่อย
ก็เป็นบ่ายสามห้าสิบ เริ่มโพสต์นะฮะแล้วก็ ดีใจไปอะไรไปอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ทีนี้การประกาศผลรางวัลเลขท้ายสามตัวเนี่ยมันก็จะออกมาช่วงเวลาประมาณอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แล้วแต่ว่าใครดูจากช่องทางไหนนะครับไทยรัฐทีวีเองก็ถ่ายทอดสดวันนี้นะครับ
เลขท้ายสามตัวที่ออกมาก็ช่วงเวลาประมาณช่วงช่วงที่คุณอิมเฟี้ยวฟ้าวเธอโพสต์เอาไว้พวกนี้นะครับ
เลขท้ายสามตัวนี้เธอถูกสอง เลขนะฮะ สามเก้าหก สามเก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก สามเก้าหก สามเก้าหกฟังอีก
นะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก

ก็แล้วแต่คนจะมองอะนะเอาเป็นว่าเธอบอกว่าเธอก็พยายามพอถูก

ค่ะเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ครับ

ทำไมถึงถูกรางวัลบ่อยขนาดนี้
เธอก็นำลอตเตอรี่มาโชว์แล้วก็ให้สัมภาษณ์นะคะ

ก็เลยถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองรางวัล
เงินที่ได้มาจะนำไปสร้างสำนักปฏิบัติธรรม

ถูกมาห้าปีแล้ว อย่างอันเนี้ยที่น้องอิมดีชัยไม่ใช่ดี เขาบอกว่าน้องอิมไปไล่ซื้ออะไร
ก็เลยชอบได้เป็นเลขอย่างนี้มา ค่ะ ก็เลยถูกในครั้งนี้
บ่อย ส่วนใครที่มาขอก็มีคนแก้บนบ่อยเหมือน
กันบางคนก็อสังหาริมทรัพย์บางคนก็เรื่องของงานอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่เรื่องความศรัทธาเนาะ ค่ะ
คุณเฟียฟ้าก็บอกว่าก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะ
เธอก็เลยบอกว่าสถานปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว์ตรงนี้เนี่ย
ได้รับการอนุญาตถูกต้องนะคะในการก่อสร้างค่ะ
แล้วก็สร้างใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วสำหรับเครื่องรางนาคบ่วงบาท
เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้บังคับให้ใครบูชาอยู่ที่แรงศรัทธาเช่นเดียวกัน
หนูเป็นคนวิเศษวิโสอะไรเนอร์

หนูจะให้เพื่อนมาร่วมอนุโมทนาบุญกับหนู
ว่าเนี่ยหนูสร้างเนี่ยสุดท้าย
ก็เป็นของมรดกโลกในอนาคต

ก็มานั่งภาวนานั่งสมาธิอะไรอย่างนี้ค่ะ
วัตถุมงคลเราเรามีให้บูชาจริงค่ะ

อิมเจอในก้อนหินจริงค่ะ
สิ่งที่อิมให้บูชาคือบูชาเพราะว่าให้เป็นสิ่งยึดเหนียวจิตใจ
ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ตนนั้นสร้างคุณงามความดี
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ นี่คือที่คุณอิมเฟี้ยวฟ้าวเธอบอกกับเรานะครับ ใช่ค่ะ
เคล็ดลับห้าข้อทำได้รวย ก่อนที่จะถูกลอตเตอรี่วันนี้นะเป็นคลิป
เก่านะฮะเราตรวจสอบแล้วตั้งแต่ตุลาคมปีหกสองนะครับเธอเคย
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าหากปฏิบัติตามห้าข้อที่บอกเนี่ยพญานาค
จะเปิดขุมทรัพย์ให้แน่นอน ก็มีเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไล่เลียงไปเนี่ยนะ
นะครับทำทุกอย่างโดยไม่หวังผลตอบแทนนะต้องประพฤติดีจิตดีไม่
อิจฉาริสยา ไม่โลภมาก ต้องรู้ว่าเราทำดีมากน้อยเพียงใด
ชอบโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ดูกรรมตัวเองในอดีตให้เปลี่ยน
ตัวเองแล้วก็ข้อห้าเวลาของมนุษย์แต่ละคนไม่เท่ากันให้
เร่งสะสมบุญให้มาก แล้วเธอก็ย้ำในตอนท้ายของคลิปบอก
โชคลาภที่เธอได้มาทั้งหมดเนี่ยจะอุทิศให้กับพระ

ข้อนี้ถ้าเพื่อนๆทำได้ ขุมทรัพย์จะเปิด สิ่งดีๆจะ
เข้ามาหาเพื่อน อนุโมทนาบุญกับลอตเตอรี่ทั้งหมด ทั้งมวลนี้
รางวัลที่สามสิบใบ กับเลขท้ายสามตัวห้าเก้าแปดยี่สิบเอ็ดใบ อิมขอยกสร้าง
ทั้งหมดทั้งมวลที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพธานพรโพธิสัตว์จังหวัด

นี่เป็นคลิปตั้งแต่ปีที่ ตุลาหกสองตุลาหกสองนะฮะท่านผู้ชมครับคุณ
ฟ้าบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าเดี๋ยวค่ำวันนี้
จะขึ้นเครื่องเลยนะฮะจากเชียงใหม่จะกลับมากรุงเทพนะครับต้องมา
เคลียร์งานให้ทันภายใน สามสี่ วันนี้เดี๋ยวต้องไปเชียงใหม่
ครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเตรียมงานใหญ่เอาไว้วันมหามงคล
บวชเนรบวชนาคบวชพระ สามถึงสี่ เมษายนนี้ที่สถานปฏิบัติธรรมที่